ฝนตก ฝนตกนะฝนตกแล้วยังไงชาวบงชาวบ้านเฮ้ยไม่หาว
สิ หนาว ฝนตกนะ
ฝนตกแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาก็ออกไปหากบ

ทีนี้ส่องไปส่องมาไม่เจอกบ

แต่เจอผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยในช่วงกลางคืน

จะไปเหลือไหมล่ะเอาไปดูภาพครับ
อ้าวเนี่ยไฟส่องกบมันส่องไปเจออย่างนี้เอาเป็นคุณคุณอยู่ไหมอะ
ไม่อยู่ ดิฉันไม่ออกไปส่องแล้ว ดิฉันกรี๊ดเลยค่ะ
มาแบบทั้งตัว มีทั้งหัวทั้งชุดทั้งแขนทั้งขา จะอยู่ไหมอะ
ไม่น่าถามอะคุณ เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเขาไปส่องกบแล้วเขาเจอแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยนั่งอยู่ตรงบ้านร้างด้วย
ไอ้คนที่ไปส่องกบเห็นแบบนี้โอ้โหทำตัวไม่ถูก
ใจหนึ่งก็อยากจะวิ่ง อีกใจหนึ่งก็อยากจะเจ อีกใจ
เพราะอะไรชีวิตนี้ไม่เคยเจอผี
อยากจะเจอเหรอ เห็นผีตัวเป็นๆเฮ้ยเป็นหรือเปล่า
ถ้าเป็นแล้วมันจะเป็นผีเหรอ เออ เออใช่ผีไหม
อยากเห็นกับตา งั้นไปดูกันให้เห็นกับตา
จะได้รู้ว่ามันเป็นผียังไงอะไรกันแน่
เข้าไปใกล้อีก มีภาพที่ใกล้อีก
เข้าไปเห็นให้ใกล้กว่าเดิม อุ้ยชัดมาก
ชัดไหม ชัดไหม ชัดไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ชัด ขึ้น ชัดสุด
ชัดสิครับไม่ชัดได้ยังไงเข้าไปใกล้เรื่อย
อีกนิดนึงก้าวเข้าไปให้เห็นให้เห็นโอ้เจอแล้ว

ฉี่ลาดไปแล้วตะเกีย ถูกต้อง เกือบ
คือระหว่างทางที่เดินเข้าไปป้ายโฆษณานั้น

เอาล่ะเป็นป้ายโฆษณาชวนลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย
เดี๋ยวเราค่อยลอยปีไหนก็ได้เอาออกไปก่อนป้ายเก่า
คราวหลังปิดป้ายก็หันให้มันเข้าไปข้างในอย่าให้มันออกมา

จบข่าวครับพี่เขาก็ไปหากบต่อนะฮะ

บางทีเราหันไปเจออะไรที่มันแปลก
มันก็สร้างสร้างจินตนาการถูกไหม
บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเห็นคืออะไร
วิ่งก่อนดีกว่าแต่ว่าเอาจริง

มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเสมอไป
เพราะว่าบางทีเรามองตกใจเหมือนเปรต
หันไปทีต้นไม้อร่อยมาก
ลักษณะแบบนี้เพราะว่าจินตนาการอะ
มันทำให้เราหวัดกลัวไปเองด้วย

คุณจะเข้าไปดู เห็นแบบนั้นไหม
โอ้ ปาร่า

ป่าราบบอกเลยป่าราบแล้วคุณไม่กลัววิ่งผิด ทางแล้วไปเจออย่างอื่นอีกเหรอ กบไม่ หา โอ้ย